พระศักดาสุนทโรเนี่ยเขาก็ได้ออกมาคำสอนมาเตือนว่า
โปเกมอน ปกม จะมีความหมายแฝงอะไรไปติดตามกันค่ะ
จริงๆก็เล่นได้ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ก็ดูตามความเหมาะสมให้เป็นวิถีพอเพียง
ถ้าพ่อแม่เล่นกับลูกด้วยก็ดูแลลูกไปในตัว
เป็นสันทนาการก็ตามสมควร อย่าให้มากให้มายอะไร
วิถีพอเพียงเป็นทางออกที่ดี
ฉะนั้นช่วงนี้โปเกมอน ปกม ก็อย่าลืมไปกราบแม่
มัวแต่หาโปเกมอนแล้วก็ลืมไปกราบแม่ไปช่วยแม่หาบ้าง
เข็มเข็มอะไรตกในบ้านของอะไรชิ้นเล็กชิ้นน้อย
หูตาไม่ค่อยจะดีแล้วไปช่วยหาบ้าง
ไปหาแม่ น่าจะเป็นการดี ฉะนั้นเล่นได้
แต่ดูตาม นี่แหละค่ะเป็นคำสอนของพระศักดาสุนทโรนะคะพระ
นักเทศชื่อดังวัดไร่ป่าธรรมพิมุกจังหวัดตราดค่ะ
ก็บอกถึงผู้ที่กำลังก้มหน้าก้มตาจับโปเกมอนอยู่นะคะ
เนื้อหาในคลิปเนี่ยเล่าว่าหลังจากที่มีญาติโยมเข้ามาในวัดจำนวนมาก
เพื่อมาตามหาโปเกมอน ก็เลยอยากให้ญาติโยมปล่อยวางกันบ้าง
เพราะวัดเนี่ยเป็นเขตอภัยธานเล่นได้แต่ว่าต้องเล่นตามความเหมาะสม
ก่อนจะทิ้งท้ายนี่แหละค่ะโปเกมอนปกม พร้อมกันไปกราบแม่ซะ

ก็บอกว่าให้ผู้ที่เล่นเนี่ยที่มัวแต่ไปตามจับโปเกมอน

โดยพระศักดาระบุข้อความว่าอาตมาเล่นเกมไม่เป็นนะ
ขออภัยใช้ตุ๊กตาเป็นสื่อสอนคงไม่น่าเกลียดเกินไป
คลิปนี้ยอดวิวกว่าสองแสนครั้งนะคะ
ทุกคนได้ชมก็รู้สึกทราบซึ้งในคำสอนของพระอาจารย์
แล้วก็มีการแชร์ต่อไป หกพัน ครั้ง
เพื่อหวังให้คลิปนี้เป็นประโยชน์ต่อผู้เล่นเกมโปเกมอนให้กลับไป
ปกมไปกราบแม่ แล้ว ปกมสไปกราบแม่ซะ เออ เป็นประโยคคำสั่งใช่